รถเสียหลักแล้วก็ไปอัดกับต้นไม้คุณผู้ชม
สภาพรถนะหักกลางหักครึ่ง
แล้วก็คนขับเสียชีวิตสยองนะฮะ
เหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่นครนายกนะครับ

เพิ่งกลับมาจากการเกณฑ์ทหารนะคุณ
ขับรถกระบะเสียหลักชนต้นไม้นะครับ
แล้วก็รถพับครึ่งหักกลางอยู่แบบนี้
คนขับก็คือนายธนาชัยสาคอนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ถูกอัดติดอยู่ภายในซากรถเสียชีวิตคาที่
เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยใช้เครื่องตัดทางสามชุด
ทำการกู้ร่างจนนำผู้เสียชีวิตออกมาได้นะครับ

ระหว่างคลองสิบห้ากับคลองสิบหกที่อำเภอองครักษ์

ทำให้แม่ค้าเด็กวัยสี่ขวบ
ถูกลุกหลงได้รับบาดเจ็บสาหัสไปด้วย
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยด่วนนะครับ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่นครนายกนะครับ
ใช่ค่ะไปดูต่อกันเลยค่ะที่ลบบุรี
อันนี้ก็หักพับยับเลยนะคะ

โอ้โห ดูสภาพสิ ใช่ค่ะ โอ้โหนี่คุณ สภาพคล้ายกับคันเมื่อกี้เลยอะ
นี่ร่วมกับตันยูก็ต้องเอาอุปกรณ์ตัดทาง
ไปช่วยเหลือคนที่ขับรถคันนี้ก่อนครับ
อัดก๊อปปี้ติดอยู่กับต้นไม้แบบนี้

เต็มเลยนะ ใช่ค่ะ สองเหตุการณ์เลยนะฮะ

อยู่ตรงริมทางหลวงถนนทางหลวงยี่สิบเอ็ดลพบุรีหล่มศักดิ
ฝั่งขาขึ้นที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลบบุรี
พัฒนานิคมเนี่ยนะคะก็บอกตรวจสอบค่ะ

ที่เราเบลอไว้คือคนขับค่ะ
เนี่ยขณะที่ว่าตัวถังรถมันยุบเข้าไปนะ
หลังคาขาดยางล้อหน้าขวาแตกชิ้นส่วนกระจายเกลือนเลย
เจออุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์เบ็ดตกปลาอยู่ในช่องเก็บของท้ายรถด้วยค่ะ
แล้วก็ป้ายหาเสียงของผู้สมัครสอสอพังไปป้ายหนึ่ง
ทีนี้ในรถที่คุณผู้ชมเห็นเบลอ
นี่คือนายมาโนธแววคอนบุรีอายุสามสิบแปดปีค่ะ
แล้วตอนแรกเอาร่างออกมาไม่ได้นะ
ทีนี้ก็เลยต้องเอาเครื่องตัดทางตัดตรงประตูคนขับออก

ใช่ค่ะก็ต้องส่งศพไปชนสูตรที่โรงพยาบาลนะคะ
ผู้เสียชีวิตขับมาคนเดียวอาจจะมาเร็ว
แล้วทางตรงนั้นมันเป็นเนินลงจากแบบลงจากหลุดโค้งมาค่ะ
ก็มาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้เพราะว่ายางล้อหน้าเขาระเบิด
ตอนนี้รถก็ต้องยกไปที่สพพัฒนานิคมก่อน
แล้วก็ติดต่อญาติให้มารับศพผู้เสียชีวิตไปประกอบพิธีตามศาสนาด้วยนะคะ